ความขัดแย้งระหว่างเพื่อนร่วมชาติและร่วมห้อง
เป็นชาวเมียนมาเพื่อนกันแท้พี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
เพิ่งไปเตะบอลด้วยกันมา กลับมาห้องมีปากเสียงกัน นั่น
คือเขาบอกว่าเรื่องเล็กน้อยเลยนะแต่ตอนท้ากันอะ
ฝ่ายหนึ่งโยนมีดให้มามาแทงสู้กันมา
อีกฝ่ายรับคำท้าพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
แต่ไม่แทงนะฟันเอาโอ้โหเพื่อนตายเลยฮะ
คืนที่ผ่านมาตำรวจสพโพแก้วจังหวัดนครปฐม
ไปตรวจสอบร่างของผู้ชายที่โดนแทงในห้องเช่าครับ
ห้องเช่านี้อยู่ในซอยกระทุ่มล้ม ยี่สิบเจ็ด หมู่สี่
ที่อำเภอสามพราน เขาชื่อนายเพียวตูยาโซ
อายุยี่สิบเจ็ดปีเป็นชาวเมียนมา
สภาพศพของเขาเนี่ยยังใส่กางเกงยีนไม่ใส่เสื้อ
มีแผลโดนฟันขนาดใหญ่เลยนะบริเวณซี่โครงซ้ายครับ
นอนตายโอ้โหคุณผู้ชมเลือดท่วมห้องฮะ
ต่อมาชุดสืบใช้เวลาแค่ชั่วโมงเดียวครับ
ไปจับกลุ่มคนก่อเหตุไว้ได้ตอนที่คนก่อเหตุเนี่ย
วกกลับมาที่ห้องพอดีก็คือนายตูคาออง
อายุสามสิบปีเป็นชาวเมียนมาเหมือนกัน
แล้วก็เป็นเพื่อนผู้ตายด้วย ตอนสอบสวนเนี่ยคุณผู้ชม
ต้องหาล่ามมา ล่ามมาช่วยแปลด้วย
เขาให้การว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
จะกลับมาที่ห้องหลังจากไปเตะบอลกันมา
พอมาถึงห้องก็ทะเลาะกันนิดหน่อยเรื่องเล็กน้อย
แต่ว่าอันนี้ตูคาอองเป็นคนอ้างนะคุณผู้ชม
ตูคาอองอ้างว่าในเพียวตุยาโซเพื่อนเขาเนี่ย
โยนมีดมาให้เขาความยาวสักห้าสิบเซน
ท้าทายว่าถ้าแน่จริง
มาแทงสู้กันมาตัวต่อตัวเลยมา
ตัวของตูคาอองก็รับคำท้าครับ
ความมีดพุ่งเข้าใส่คุณผู้ชมฮะต่างฝ่ายต่าง
แล้วตูคาอองฟันใส่ลำตัวนาย
เพียวตุยาโซเต็มแรงเลย
จนเพียวตุยาโซก็เลยล้มลงไปนอนจมกองเลือดครับ

ตูคาอองก็เลยวิ่งหนีออกจากห้องไป
แล้วก็วกกลับมากะว่าจะเก็บของแล้วก็หนี
แต่พอวกกลับมานี่แหละดันมาเจอตำรวจโอ้โหมาเต็มห้องเลย
อย่างไรก็ตามชุดสืบได้คุมตัวตูคาอองผู้ก่อเหตุไว้ครับ
พร้อมกับตรวจยึดมีดที่ใช้ก่อเหตุ
ที่เจ้าตัวเนี่ยเอาไปทิ้งในป่าพงหญ้านะ
ห่างจากห้องเช่าประมาณสักสามร้อยเมตร
แล้วตำรวจก็คุมตัวตู่คาอองไปที่โรงพักโพแก้ว
ส่งพนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นครับ